ก็ตามติดความพร้อมของทีมชาติไทยอย่างต่อเนื่องมานะครับ
ถึงแม้เราจะยังไม่มีคะแนน
แต่ว่าเกมนี้เราก็มีโอกาสลุ้นนะครับ

แล้วก็ผ่านปัญหาให้ได้นะครับ
กับหลายเรื่องที่เป็นประเด็นในตอนนี้นะครับ
ติดตามความพร้อมของทีมไทยกันหน่อยครับ

ที่ศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติของอีรานครับ

ไปร่วมทีมในการแถลงข่าวครั้งนี้ครับ
โก้ก็บอกว่านี่เป็นอีกเกมที่หนัก

โอลิปิกเกมที่บราซิลนะครับ
ที่ผ่านมาก่อนที่บราซิลนั้นจะคว้าเหรียญทอง
อย่างไรก็ตามครับทีมไทยก็มีการเตรียมความพร้อมอย่างดีที่สุดแล้วนะครับ
ในทุกครั้งที่ลงแข่งขันถึงแม้จะมีโอกาสในการเข้ารอบสุดท้าย
จะเหลือเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจากแข่ง สาม นัด
ยังไม่มีคะแนนแต่ก็จะไม่ยอมแพ้ในทุกๆเกม
คล้ายศรีรักษ์นั้นได้กล่าวกับซิโก้ว่าทีมชาติไทยนั้นพัฒนาขึ้นมา
อยู่ในระดับเดียวกับทีมชาติอิรักแล้วครับ
ถึงแม้ว่าภาพโดยรวมเนี่ยเรายังไม่มีแต้มก็จริง
แต่จะเห็นได้ว่าในแต่ละเกมเราสามารถต่อกรกับทีมเอเชียได้
นักข่าวอิรักก็บอกว่าวันนี้เราอยู่ในเลเวลเดียวกับอิรักแล้วนะเรา
เขาดูเราตั้งแต่เล่นกับซาอุดี
เราบอกว่าเขาบอกว่าเราเนี่ยน่าจะชนะ
ก็ ชื่นชมทีมเราว่ามีอนาคต
แล้วก็เป็นทีมที่อายุยังน้อยมีการพัฒนาต่อเนื่องจะเห็นได้ว่าในเกมหลายๆเกมไม่ว่าจะเป็น อิรักเองล่าสุด
เขาไปเล่นที่กับญี่ปุ่นนะครับเขามีโอกาสที่จะเสมอนะครับแล้วก็กำลังจะเก็บแต้มได้อยู่แล้วนะครับซึ่งญี่ปุ่นเล่นในบ้านก็ไม่ได้ว่าจะกด อิรักได้
ขณะที่ราดี้เชเนชิลนะครับกุนซือทีมชาติอิรักก็บอกว่าทีมมีความพร้อมเต็มที่แล้วก็ตั้งเป้าเก็บสามแต้ม
ประเด็นที่ยังไม่ชนะใครนะตั้งแต่เขามาคุมทีมไม่ใช่ปัญหา
เพราะทุกเกมทุกคนนั้นเล่นอย่างสุดความสามารถเพื่อกลับมามีลุ้นในการเข้าสู่รอบสุดท้ายให้ได้
หลังจากไม่มีคะแนนเช่นเดียวกับทีมชาติไทยครับ
ไปที่พลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์มั่วนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็ยืนยันว่าจะให้กิติศักดิเสนาเมืองนั้นเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยต่อไป

ในผลงานการแข่งขันรอบคันเลือกของรอบ สิบสอง ทีมโซนเอเชียของบอลโลกนะครับ
โดยบิ๊กออสก็บอกว่าสัญญาของซิโก้จะครบหนึ่งปีในเดือนพฤษภาคมปีหน้า
ซึ่งเป็นระยะเวลาที่เหมาะสมถึงเวลานั้นก็จะมีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โหเขาทำหน้าที่ของเขาปล่อยให้เขาทำหน้าที่ก่อนนะครับ
อย่าเพิ่งไปคุยเรื่องเหล่านี้เลยสัญญาหนึ่งปีเสร็จแล้วเราก็ต้องมาคุยกัน
เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกคนมีอิสระในการตัดสินใจนะครับ
กรณีสัญญาในต่างประเทศเนี่ยก็จะเขียนไว้ชัดเจนเลยว่า
ถ้าไม่สามารถนำทีมไปเป็นแชมป์นั่น ก็ถือว่าสัญญานั้นหมด

ก็ลุ้นกันนะครับวันพรุ่งนี้นะครับทีมไทยจะเจอกับอีรักที่สนามกลางประเทศอิหร่านนะครับ
ใครที่ วางแผนในการเดินทางกลับบ้านดูให้ทันก็ต้องเสี่ยงกันหน่อยนะครับ
เป็นช่วงเวลาของการเลิกงานแล้วก็รถอาจจะติดสักนิดหน่อยครับ